นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสายของวันเสาร์แล้ว
แต่ถ้าเอาเรื่องหน้าขนลุกมาเล่าให้ฟัง

ไม่กลัวเพราะว่าฉากใหม่เราสีสดใส

เช้าแล้วเนาะนะฮะภาพนี้เขาบอกว่า
ภาพบางภาพก็ชวนให้เราคิดไปไกลจริง
ปลไม่ได้แต่งภาพใดทั้งสิ้น
ไปดูภาพนี้กันเลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าในโลกโซเชียล
แชร์ภาพและคลิปจากสมาชิกเฟซบุ๊ก

ได้โพสต์ภาพหญิงสาวที่รับบทเป็นพระนางจามเทวี

เครื่องประดับแบบล้านนาอย่างสวยงาม
นั่งบนเสลี่ยงในขบวนแห่แบบในอดีต
ในการแสดงแสงสีเสียงตำนานพระนางเจ้าจามเทวี
สู่ตำนานวัดถ้ำขุมทรัพย์ลำปาง
เพื่อรำลึกและเล่าขานประวัติของพระนางจามเทวี
ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองฮริพุนชัย
งานจัดขึ้นวันพุธที่เจ็ดมีนาคม
บริเวณวัดถ้ำขุมทรัพย์ลำปางตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคา

ช่วงการแสดงช่วงอื่นก็ไม่มีอะไร
แต่ช่วงการแสดงตอนที่นักแสดงหญิงนั่งบนเสลี่ยง ค่ะ
มีคนถ่ายภาพไว้ได้
แล้วบอกว่าหน้าของนักแสดงหญิงเปลี่ยนไป
คือไม่ใช่หน้าเดิมหน้าปกติที่เขาเป็น
ใช่ฮะเป็นช่วงการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ใบหน้าของหญิงสาวนักแสดง
ผู้เห็นภาพถึงกับตกใจชวนขนลุก

คุณหรือว่ามันอาจจะเป็นภาพเดียวหรือเปล่า
หรือเป็นเงาหรือเป็นแสง หรือเป็นอะไรอย่างไร
มีคนถึงขนาดเอาภาพนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับภาพวาดที่เล่าตำนานของพระนางจามเทวี

คือตอนนี้โลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดความเห็นไปต่างนานานะครับ
บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องความอาถรรพ์นะฮะ
อาถรรพ์หลายสิ่งที่มีการเล่าขานตำนานที่เกี่ยวกับพระนางจามเทวีด้วย
บอกว่าทรงเคยเสด็จมานครลำปาง มีการฝังทรัพย์สมบัติเอาไว้ที่วัดแห่งนี้คือวัดถ้ำขุมทรัพย์ลำปาง
ซึ่งในอดีตมีคนเข้ามาขุดเอาทรัพย์สินมีค่าออกไป
แต่ก็ต้องเจอเรื่องเลวร้ายจึงทำให้ไม่มีใครที่กล้าเข้ามาขโมยขุดอีก
ทุกวันนี้พื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านจำนวนมากมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็วัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปี
การแสดงแสงสีเสียงมาจัดการแสดงในวัดที่มีความเก่าแก่
และในวัดที่มีตำนานเล่าขานถึงพระนามจามเทวี
แล้วก็เรื่องที่แสดงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระนางจามเทวี
ซึ่งท่านเป็นกษัตริย์องค์แรกของ

นะฮะมันจึงปรากฏภาพที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวจะต้องขอดูอีกสักทีหนึ่งนะฮะว่าภาพนี้เป็นอย่างไร
คือในโลกโซเชียลเขาก็มีการเอาภาพที่บอกว่าหน้าเธอเปลี่ยนไป
มาเปรียบเทียบกับตัวรูปนักแสดงจริง
ให้เห็นว่าแบบหน้าแตกต่างกันเลยนะคะ
อันนี้ก็คงใช้วิจารณญาณแล้วก็แล้วแต่ความเชื่อ

ของจังหวัดลำปางเขาเยอะเลยแล้วก็กระจายไปทั่วแล้วนะครับ
ค่ะมีหลายจังหวัดนะที่ช่วงนี้ก็มีการแสดงแสงสีเสียง
ตำนานเมืองต่างด้วยอาจจะเป็นช่วงประจำปี